เกาะติดภารกิจนี้ไปพร้อมกันกับเรา
ส่วนข่าวสารอื่นเราก็มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหมือนกัน

ที่สุราธานีเพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้

แล้วเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยจิตเวท
ถือมีดนะไปขู่ชาวบ้าน

เดี๋ยวไปดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ

ผู้ชายเสื้อเหลืองที่วงแดงเอาไว้เขาถือมีดอยู่ในมือ
แล้วเพื่อนบ้านถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้

ผู้ชายคนนี้เขาเถียงกับผู้ชายชุดสีดำ

เถียงกันเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถขวางทางออกหน้าบ้านค่ะ
จริงบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะ
ใช่แล้วเนี่ยจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ซอยหลุย
ในเขตเทศบาลนครสุราธานีนะคะ
แล้วผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะเขาขู่
เหมือนจะไปทำร้ายผู้ชายชุดดำ
แม่ของผู้ชายเสื้อสีเหลืองเนี่ยคอยห้ามลูกนะ
ห้ามลูกว่าอย่ามีเรื่องเลยเนี่ยแม่อยู่ในในเฟรมเนี่ยนะคะชุดสีชมพูเนี่ยนะคะ
เขาก็โพสต์เอาไว้บอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการทางจิต
ครอบครัวดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยถือมีดมาขู่ชาวบ้าน
ตอนนี้มันกลายเป็นปัญหารุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บ
ไปช่วยชาวบ้านหน่อยพาตัวผู้ชายเสื้อเหลือง
คนนี้ไปรักษาทีกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้นะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยผู้ชายชุดสีดำในคลิปคุณผู้ชม
หนุ่มรายเดอร์ชื่อว่านายนพัฒน์ศรีคชิน
เขาเล่าให้ฟังนะเหตุการณ์ที่เขาเจอผู้ชายเสื้อเหลืองมาถือมีดขู่
เขาเล่าว่าผมเช่าบ้านหลังนี้อยู่
ตอนนั้นผมกำลังสวมรองเท้าอยู่หน้าบ้านผมกำลังจะออกไปทำงาน
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนหน้าบ้าน
ทีนี้ฝั่งนั้นเขาเป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้นั่นแหละ
ขับรถยนต์ออกมาแล้วเหยียบคันเร่งเหมือนกับเป็นการเบิ้ลเครื่องหลายครั้งเลย
ตอนนั้นเขาทำเหมือนกับเขาผ่านถนนตรงนี้ไม่ได้
ตัวผมรายเดอร์คนนี้คุณนพัฒน์เนี่ยนะคะก็เลยเดินไปถามว่า
พี่ครับออกได้ไหมเดี๋ยวผมเลื่อนรถให้
แต่จู่เนี่ยฝั่งผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นเขาก็เลยพูดมาว่า

แล้วก็หยิบมีดมาจี้คอรายเดอร์
แล้วมันก็ กลายเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยว ฟังเขาเล่าหน่อยละ กันค่ะเลื่อนรถให้แล้ว ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเขาเป็นอะไรของเขา เดินไปหาพี่เขา บอกว่าพี่ครับ พี่ออกรถได้ไหมครับเดี๋ยวผมเลื่อนรถให้ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเขาเป็นอะไรของเขา อยู่ดีเขาก็บอกว่าแล้วมึงจะทำไมกับกูอะ ผมก็บอกพี่ใจเย็นก่อน ผมแค่ถามว่าพี่ออกได้ไหม คครับ ครับครับ ครับ ครับ ราวนี้เขาก็ เขาถามว่ามึงเก๋าเหรอเข้าไปเอา
มีดมาเลยครับแล้วก็มาจี้ผมตามในคลิปตอนแรกจี้คอผมด้วย แต่จี้คอผมผมเดินหนีแล้วก็ตามกลับจะมาจี้ผมงี้อีก ครับ
ครับแล้วพอดีว่ามันมีน้องข้างบ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้

ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายล่ะค่ะ
เราฟังฝั่งผู้ชายชุดดำแล้วที่เขาจอดมอเตอร์ไซคันนี้ขวางอยู่นะ
ทีนี้เราต้องไปฟังฝั่งแม่ของผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้ด้วยค่ะ
แม่น่ะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นลูกแม่นะจะขับรถไปทำงาน
แล้วรถลูกแม่กำลังตั้งลำจะเอารถออก
แต่ว่าฝั่งรายเดอร์เสื้อดำคนนั้นน่ะ
เขาเดินมาเหมือนกับพูดจากวนใส่ลูกแม่ก่อน
แล้วไม่ยอมเลื่อนมอเตอร์ไซค์ที่จอดขวางอยู่ให้
มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบในคลิป

แล้วสิ่งที่โซเชียลเขาเอาไปโพสต์
เขาบอกว่าลูกแม่เป็นผู้ป่วยจิตเวท

แม่บอกว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยทางจิตนะ
แต่ลูกแม่เป็นโรคลมชัก

ลูกแม่ไม่เคยทำร้ายใครเลย

แม่บอกด้วยว่าถ้าเกิดใครเอาคลิปนี้
ไปแชร์แล้วไม่ได้เบลอหน้าลูกแม่
เดี๋ยวแม่จะดำเนินคดีนะคะ
อะไรมันไม่เคยทำร้ายใคร มันไม่เคยทำร้ายใครเลยนะจะว่ามันบ้าได้ยังไง ก็นั่นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรก็บอกเออถ้าผมผิด

เราก็ไม่คิดว่าจะปล่อยคือเสร็จจากนั้นก็
คือแยกย้ายเข้าบ้านตามปกติ ไปทำงาน
บอกไปเถอะลูกอย่าไปยุ่งกับเขา

แล้วก็เนี่ยเพิ่งรู้ว่าปล่อยคลิปกัน
เอาเถอะถ้าเบิร์นถ้าไม่เบิร์น

เดี๋ยวถึงถึงโรงพัก
แล้วรู้ด้วยใครส่งบ้านหลังนี้แหละส่ง

จากนั้นนักข่าวของเราก็ถามเพื่อนบ้านคนอื่นที่อยู่แถวนั้นนะคะ

กับที่รายเดอร์บอกแหละว่ารายเดอร์จอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้าน

ผู้ชายเสื้อเหลืองอยู่เลยว่ารถจอดขวางไหมขับผ่านได้หรือเปล่าแต่ว่าฝั่งผู้ชายเสื้อเหลืองไม่พอใจคิดว่าฝั่งรายเดอร์เสื้อดำเนี่ย
มาหาเรื่องก็เอามีดไปจี้คอเขาก่อนแล้วก็ทะเลาะกัน อันนี้คือที่เพื่อนบ้านบอก แล้วเพื่อนบ้านบอกด้วยว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้อาละวาดใส่ชาวบ้านเอามีดไล่ฟันเขาไปทั่ว ครับ

ครอบครัวเขาไม่ยอมพาลูกไปรักษา

พฤติกรรมแบบนี้เป็นมาสามสิบกว่าปีแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนบ้านคนอื่นให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ